เลิกเลยเพราะว่าประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าไทยศรีวิรัยจะเป็นใครไปไม่ได้

ใช่ครับดูเหมือนจะล้างมือทางการเมืองแล้วด้วยหรือเปล่า
ใครไปถามใครไปทายอะไรว่าจะไปทำอาชีพไหนนะครับแกตอบใช่หมดเลย

มงคลกิจสุขสินธารานนท์นะครับอดีตสสบัญชีรายชื่อนะครับพรรคไทยศรีวิไล
ประกาศลาออกจากตำแหน่งหัวหน้าพักในเฟซบุ๊คส่วนตัว
ระบุข้อความว่า ผมขอลาออกจากหัวหน้าภักดิ์ไทยศรีวิรัย
ตั้งแต่ ยี่สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบเก้านาที
เป็นต้นไปไม่รู้ว่ามีเลิกหรือเปล่านะครับขอเบรกการเมืองเขาว่างั้น
เขาว่างั้นนะครับนี่แหละชาวเน็ตเข้ามาถามอย่างที่ผมว่า
ถามว่าแล้วพี่เต้จะไปทำอะไรไปเป็นนักร้องไหม
นักร้องในที่นี้หมายถึงใช้เสียงเพลงหรือเป็นนักร้องเรียน
ผมก็ไม่แน่ใจนะเจ้าตัวมาตอบว่าใช่
บางคนถามว่าพี่เต้จะไปเป็นพิธีกรใช่ไหม
เจ้าตัวตอบว่า ใช่
นี่มีคนไปถามด้วยนะพี่พี่อยากเป็นผู้ประกาศข่าวหรือเปล่า
เฮ้ยไม่ใช่ อย่า พี่เต้ เราแยกทางกันเดิน ว่าใช่ จริง
บอกว่าอยากลองอ่านข่าวดูเหมือนกัน
ยังไงให้ดอมนั่งกับผมไปนาน

หรือจะมาแทนพี่น้ำแข็งไหมล่ะ เป็นชายสามคนเลยนะ
ยังไม่หมดนะแล้วถามว่าพี่จะไปเป็นยูทูบเบอร์ไปเป็นพิธีกรใช่หรือไม่
ก็ยังใช่อีกเหรอ ใช่อีกครับเป็นทุกอย่างเลย
สุดล่าสุดช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาพี่เต้โอ้โหแฟนคลับเขาเยอะแยะ
ก็ไลฟ์ชี้แจงนะครับในหลายประเด็นที่คนสงสัย
คือหลังจากนี้เต้มงคลกิจจะไปทำอะไร
เต้ตอบเลยบอกว่าอยู่ระหว่างการทำแผนธุรกิจ
พี่จะขายอะไรเครื่องดื่มชูกำลัง
เข้าเข้าท่าเข้าท่าเข้ากับบุคลิกพี่
ส่วนงานในวงการบันเทิงมีคุณแท็กพระรันยูเนี่ยติดต่อมานะ
อยู่ระหว่างการคุยรายละเอียดแล้วนอกจากนี้ยังมีคนติดต่อ
จะให้ไปพรีเซนเตอร์เป็นพรีเซนเตอร์สินค้าด้วยนะครับ
ฟังพี่เต้พระรามเจ็ดหรือว่าพี่เต้ พรรคไทยศรีวิไลครับ
แม่จะพูดอันนี้ไม่ได้แล้ว
ทำผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับเรื่องเครื่องดื่มชูกำลังนะฮะ
ตอนนี้ได้ได้สูตรมามาแล้วเรียบร้อยนะฮะ

ส่วนงานพิธีกรหรือเป็นแขกรับเชิญเนี่ย
ก็เดี๋ยวไปคุยสโคปงานกันวันสองวันนี้นะครับวันสองวันนี้นะคุยสโคปงานกันนะครับ
สินค้าที่เขาติดต่อมาเนี่ย
ก็ติดต่อมา ชิ้นสองชิ้นเนี่ยเดี๋ยวเขาคงติดต่อกันมาเองแล้ว
อีกส่วนหนึ่งก็คือน่าจะเป็น เวลาว่างก็น่าจะไป
ไปสอนหนังสือนะฮะไปสอนหนังสือ
ตามมหาลัยต่างๆของรัฐและเอกชนนะฮะ
แต่พี่เต้อย่ามายุ่งกับเรื่องผู้ประกาศข่าวเรื่องอะไร

เอ้าเขาอาจจะมีลีลาที่เด็ดก็ได้นะ เออ เราไม่รู้ ไง อะไรนะ

คือถ้าเกิดย้อนไปปีหกสองเนี่ยคือคนเลือกไทยศรีวิรัยเนี่ย
ประมาณหกหมื่นกว่าคะแนน

ใช่แล้วยิ่งมาตอนนี้ค่ะได้สองหมื่นกว่าคะแนน
คือคะแนนมันก็ลดลงไปแบบลดลงไปได้หนึ่งในสามจากของเดิม
ครับอืม ครับ อืม อะมา